อาหารการกินร้านอาหาร ดูกันหน่อยว่าท่านเคยเจอเจอร้านอาหารที่เป็นระดับสูงชั้นไหนกันบ้าง

เดี๋ยวผมพาไปดู ผมว่าน่าจะสูงที่สุดแล้วเป็นร้านอาหารระดับสูงที่ไม่น่าจะมีที่ไหนสูงกว่านี้อีกแล้ว

ไปดูนะฮะ
ต้องมาอ้างว่าบ้านจน ส่งมือส่งตีนเหมือนกันทุกคน แล้วใส่ไม่ทนกับความลำบากถึงฐานะไม่ดี ไม่ใช่ว่ามึงนี่รวยไม่ได้ แค่เพียงเดินหน้าต่อไป ให้ขยันตั้งใจ อยู่ชั้นสิบของอาคารฮะ

คืออาจจะมีร้านอาหารที่อยู่โรงแรมหรูตึกสูงสูงกว่านี้เยอะแหละเพียงแต่ว่านี่เขาส่งของวิธีนี้เลยนะฮะ

รออยู่ข้างล่าง มารับออเดอร์ใช่ไหม

นี่มีคนเข้าไปชมในคลิปนี้เก้าล้านกว่าครั้งแล้วนะครับ
เจ้าของร้านนะฮะนี่ฮะผู้ชายใส่แว่นดำคนนี้นะครับ
ร้านชื่อร้านกะเพราเป็ดกระเพราเผ็ดเป็ดกรอบ

อยู่แถวอ่อนนุษย์นะฮะ เขาอยู่บนชั้นสิบของอาคารครับ
คนที่รออาหารอยู่ข้างล่างก็แห่นเมื่อยคอเลยพี่อุ๋ย

คือเล็งว่าจะหย่อนมาตรงหรือเปล่า
ใช้คันเบ็ดฮะนี่แล้วก็หย่อนนี่สายหย่อนเชือกผูกลงมา
นี่เห็นไหมคันเบ็ดนี่มีรอกนี่เห็นไหมฮะ
ลูกค้ามาแล้วต้องส่งของลงไป
พอถึงมือเรียบร้อยก็หมุนคันเบ็ดกลับขึ้นมา
กลางวันก็มีนะกลางคืนก็เปิด
เจ้าตัวก็โพสต์คลิปเอาไว้นะครับ
คนก็เข้ามาดูกันเยอะแยะไปหมด
คือเจ้าของร้านเนี่ยฮะพ่อหนุ่มคนนี้เจ้าของห้องเนี่ย
เขาบอกเขาทำเป็นรายได้เสริมหลังเลิกงานนะนะ
ก็ทำอาหารเนี่ยฮะเมนูต่าง
ลูกค้าสั่งมามีรายเดอร์มารับ
นี่เขาก็หย่อนเบ็ดลงไป

นี่ตอนนี้ที่ทำกับข้าวปรุงกับข้าวอยู่นะครับ
อ่า เอาละ นี่

เขาก็มีกิมมิกในการส่งอาหารด้วย
เดี๋ยวนี้ขายของมันต้องมีกิมมิกพี่อุ๋ย

แล้วก็ตอนส่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เจ้าของร้านกะเพราเผ็ดเป็ดกรอบบอกกับทีมข่าวของเรานะครับว่า
เขาใช้เวลาว่างหลังเลิกงานนะครับในการทำอาหารขายกับลูกค้า
นะก็รับออเดอร์ผ่านทางแอปพลิเคชันนั่นแหละ

เมนูเด็ดก็คือกะเพราเผ็ดเป็ดกรอบนะฮะ

ทำหลังเลิกงานนะฮะก็คือหกโมงเย็นกลับมาถึงห้อง

กะเพราเผ็ดเป็ดกรอบ

เสาร์อาทิตย์นี่ก็ทำนะครับ
ไม่ได้ไปไหนก็ถ้าลูกค้าสั่งมาก็ทำให้

แล้วลิฟต์เสียบ่อยด้วย เวลามีออเดอร์มาทีนี้ก็ต่อให้ลิฟต์ไม่เสีย ก็ต้องไปส่งใช่ไหม ค่ะ
เจอจังหวะลิฟต์เสียเดินขึ้นเดินลงอีกไม่ไหว เอาเบ็ดตกปลาที่มีอยู่เนี่ย ค่ะ
เอามาใช้ทำแบบนี้ดีกว่า ซึ่งมันก็ทำได้จริงๆ ถามว่าเคยเกิดปัญหาไหม
เคยเจอนะฮะสายเบ็ดขาดฮะ มันหนักฮะอาหารที่สั่งเนี่ยมันหนักเกินไป ตอนหลังก็เลยต้องไปเลือกแบบสายเอ็นสายเบ็ดอะที่มันแข็งแรงทนทานหน่อย อืมมันหนักเหรอคะ ค่ะ
แล้วก็รับน้ำหนักถุงได้เยอะๆคุณเข็มมาสอนสั่งต้มยำปลากระพงพิเศษอย่างเงี้ย เออเออมันก็จะหนักนะพี่อุ๋ยเนาะไหนจะข้าวอีกอะ ไหนจะกะเพราเพิ่มอีก ใช่ไหม
ก็ต้องต้องจ่ายเพิ่มค่าสายเบ็ดให้เขาด้วย ค่ะ ดีค่ะขอให้ขายดีๆค่ะ